หนุ่มราชบุรีชื่อว่าน้องฟลุ๊กนะคะ
แล้วก็ไถไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
มีคนโพสต์องค์ท้าเวสวรรณ
ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปนั้น

สาธุสาธุสาธุปรากฏว่าได้จริง
ไปเจออะไรรู้ไหมคะดูคลิปนี้ค่ะ
อุ้ยมันก็ไม่เล็กนะ ได้ยาวนะไข่ฝั่งโน้นอีกไป ยาวด้วย ฝั่งนี้ออกแล้ว ไม่มี ได้ หมดแล้วเอาไป ว่าวางนี้เลย

ชอบสำเนียงชาวราชบุรีจะประมาณนี้นะ
เอ้ยตัวเบอร์เรอเลยเออ

น้องฟลุ๊กยังไงล่ะสาธุเสร็จแล้ว

งูไปอยู่ตรงแฮนด์รถ

ว้าว เฮ้ยมันสู้เหรอ?

ไม่ต้องตามกู้ภัยฟลุ๊กบอกว่าจับเองได้นะคะ
ขอโชคทาเวสวันเจองูแอบซุกรถจักรยานยนต์นะคะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมทำไงต่อ
ส่องไฟดูช่วยกันไล่เพื่อที่จะให้มันออกไป

ฟลุ๊กเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้

โอ๊ยตายแล้วทะเบียนรถอยู่ไหนล่ะจ๊ะพ่อนะคะ

จะเอาทะเบียนรถไปซื้อลอตเตอรี่
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้

ที่แรกผ่านไปที่ที่สองค่ะ
สว่างอารมณ์ที่นครปฐม
นี่ถ้าเกิดว่าจะชูสามนิ้วแบบนี้

เรารู้ทันทีเลยว่านี่คือกุมารทองน้องก้าวเลิฟค่ะ
คุณผู้ชมนะคะคุณปัธมานิรันสุขสวัสดิ์อายุสามสิบสองปี
มีอาชีพเป็นเซลล์ขายรถค่ะเดินทางมาแก้บน
เฮ้ยกุมารทองน้องก้าวเลิฟไปให้อะไรมา
คุณปัธมาบอกว่าไปบนเรื่องงานไว้

เพราะว่าคือสถานการณ์โควิดเนี่ย
เขาขายรถได้น้อยลงเพราะเขาเป็นเซลล์ขายรถ
แล้วปรากฏว่าบริษัทก็ค่อยทยอยปลดคนงานปลดคนงาน
ก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเธอขายไม่ได้เนี่ยจะถูกปลดด้วยไหม
หลังจากนั้นก็มาขอกุมารทองน้องก้าวเลิฟว่า
ขอให้พี่ขายรถได้คือเพิ่มยอดขายตัวเอง
ปรากฏว่ากลับไปขายรถดีแบบเทน้ำเทท่า
เจ้านายไม่ไล่ออกแถมให้โบนัสอีกด้วย

ใช่ค่ะก็เลยกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็มีการเสี่ยงเซียมซี
ขอดูชัดหน่อยได้ไหมคะคุณปัธมา

นี่เป็นเลขอะไรคะ ห้ากับเจ็ด ฮะ

ทำไมเรามองเป็นสามกับห้า

นี่ปุงปังปุงปังปุงปังปุงปังแบบนี้
แล้วก็จะมี ใช่ค่ะก็ ภูเขาเลยนะเนี่ย
ก็แปลว่าอะไรแปลว่าวัดนี้เนี่ยคือคนได้คนโดน
แล้วก็กลับไปแก้บนเยอะไงคะนี่ค่ะ
อะคุณปัธมาพร้อมที่จะบอกหรือยังคะ
กับสี่เจ็ดส่วนตัวเคนั้นไม่เกี่ยว
เมื่อกี้ที่ได้ก็คือห้ากับเจ็ด
ไอ้ตัวเซียมซีอะ ใช่พี่พยายามผูกโยงใช่ไหม
ยายามโยง เพราะเห็นหน้าคุณปัทมาแล้วทางนี้แน่นอนสายมูแน่นอน พยายามโยง
โชคก็เลยช่วยอีกแรงหนึ่ง เหรอฮะ พี่ก็เริ่มจะมูแล้วค่ะ
ไปกินผักบุ้งบำรุงสายตาก่อนจะมูดีกว่า

ค่ะแต่ว่าเลขปลายหางประทัดชัดมากนี่ค่ะมีท่านอื่นมาขอด้วยจากกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟ
เขามีสองสูตรเวลาที่จะขอกุมารทองก็คือตะโกนพูดใส่หูเลย
หรือบางคนเนี่ยจับคล้ายจับแก้มแต่จริงคืออุดอีกหูหนึ่ง

ก็เลยดูว่าเป็นแนวทางแนวทางเหมือนแม่น้ำหนึ่ง